พูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวเลขที่ออกมา
สำหรับผู้ที่ติดเชื้อใหม่ในวันนี้ก็ค่อนข้างจะสวนทางกับความหวัง
ที่เราจะเปิดประเทศนะคะ ที่นับไป ดิฉันไม่อยากเชื่อเลย วันนี้ตอนเช้าตกใจ
ครับพี่ ฮะ นะคะ ขึ้น สี่พัน แล้วนะคะคุณผู้ชม ก็ต้องบอกว่าต้องอธิบายว่า
สาเหตุนั้นมาจากมีการพบคลัสเตอร์ใหญ่ๆหลายแห่งในหลายจังหวัดด้วยกันนะคะ
ไปดูจังหวัดที่วันนี้ค่ะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงที่สุด
จังหวัดแรกยังเป็นกรุงเทพมหานครอันดับหนึ่งนะคุณนัทพงศ์นะคะ
อันดับหนึ่งผู้ติดเชื้อสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย กรุงเทพมหานครนะคะ
อันดับสองสมุทรปราการค่ะ หกร้อยเก้าสิบหก ราย อันดับสามชลบุรี สามร้อยสามสิบสาม ราย
และอันดับสี่สงขลาค่ะ สองร้อยเก้าสิบสาม ราย อันดับห้าสมุทรสาคร สองร้อยห้าสิบ ราย
เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมตัวเลขของห้าจังหวัดเนี่ยถึงถึงเป็นห้าจังหวัดนี้นะคะ
เป็นผู้ที่ติดเชื้อมากที่สุดอย่างสมุทรปราการเนี่ยนะคะ
พบผู้ติดเชื้อมากเป็นอันดับสองจำนวนผู้ติดเชื้อหกร้อยเก้าสิบหกรายเนี่ย
พบว่าเป็นการติดเชื้อในโรงงานรองเท้าที่อำเภอบางพลีนะคะ ฮะ
รายด้วยกันคือติดในโรงงานมันก็เป็นคลัสเตอร์เลยนะคะ
ส่วนที่ชนบุรีนะคะก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามร้อยสามสิบห้า ราย
ส่วนใหญ่มาจากการติดเชื้อในคลัสเตอร์ตลาดใหม่อำเภอเมืองชลบุรีค่ะ
ถึง สองร้อยสามสิบสาม ราย ซึ่งจังหวัดเขาก็ประกาศปิดลานชาวไร่ในตลาด เจ็ด วันนะคะ
แต่ว่าบริเวณโดยรอบที่เป็นร้านค้าก็ยังสามารถเปิดได้ตามปกติค่ะ
อีกจุดหนึ่งคือที่จังหวัดปัตตานี ปัตตานีนี่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย
ต้นต่อของการติดเชื้อส่วนใหญ่มาจากโรงงานผลิตปลากระป๋องนะคะ
โรงงานแปรรูปอาหารทะเลและโรงเรียนสอนศาสนาในจังหวัดยะลา
ซึ่งก็แพร่เชื้อขยายวงกว้างในชุมชนต่างๆแล้วก็ เรียกว่า กระจายไปได้อย่างเร็วเลยทีเดียวนะคะ
อยากให้โฟกัสกันที่การแพร่ระบาดที่คลัสเตอร์ของโรงเรียนสอนศาสนาหรือว่าศูนย์มารากัสนะคะ
ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านเปาะยานิตำบลสเต็งนอกอำเภอเมืองยาลา
ปรากฏว่าพบว่าผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์นี้ค่ะคุณณัฐพงศ์ติดเชื้อสายพันธุ์เบต้า
เบต้านี่ก็ถ้าจำไม่ได้ก็แอฟริกานี่แหละสายพันธุ์แอฟริกานะคะ
แล้วก็มีแนวโน้มด้วยว่าจะแพร่ระบาดมากขึ้น
เพราะว่านักเรียนในโรงเรียนสอนศาสนากลับภูมิลำเนาในช่วงปิดเทอมไงคะ
ล่าสุดก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์นี้ใน สิบสอง จังหวัดภาคใต้

กระจายไปทั่วเลยคือถ้าดูตัวเลขเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามีเพียงแค่สองจังหวัดตอนนี้ในภาคใต้
ที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์นี้นะคะ

นอกนั้นเนี่ยค่ะลามไปสิบสองจังหวัด
นาราธิวาสยะลาคุณผู้ชมดูตัวเลขแล้วกัน
ที่เยอะที่สุดเนี่ยก็คือที่นราธิวาส หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายนะคะ

ปัตตานีสตูนสงขลากระบี่พัทธลุงนครศรีธรรมราช
สุราธานีพังงาตรังและภูเก็ตนะคะ
เหลือสองจังหวัดเท่านั้นชุมพรและระนอง
ชุมพรกับละนองรักษาไข่แดงสายพันธุเบต้า

ค่ะเรื่องเรื่องนี้นะคะ
ทางด้านในแพทย์วสันจันทราทิศ
ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์

ท่านก็บอกว่าได้ถอดรหัสพันธุกรรมค่ะ
จากการสุ่มตัวอย่างที่ส่งมาจากผู้ติดเชื้อในภาคใต้นี่แหละ
แล้วพบว่าเป็นสายพันธุเบต้าทั้งหมด
ท่านว่าอย่างนี้นะคะแต่ว่ายังไม่น่ากังวลใจเท่าไหร่

ต้องนำเรียนคุณผู้ชมแบบนี้ช้าแต่ว่าไม่ใช่ไม่ติดนะ
แต่ว่าความน่ากลัวมันอยู่ที่เรื่องของวัคซีน

การสุ่มตรวจเพื่อถอดรหัสพันธุกรรม
สายพันธุ์ที่ระบาดในประเทศไทยนะคุณหมอบอกว่า
พบว่าตอนนี้สายพันธุ์อัลฟ่ายังครองพื้นที่อยู่ถึง เจ็ดสิบเอ็ด
สายพันธุ์เดลต้า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และสายพันธุ์เบต้าอยู่ที่ สามเปอร์
แต่ก็ต้องดูแนวโน้มอีกหนึ่งเดือนเพราะมันไม่ได้หยุดแค่นี้
ดูซิว่าเดลต้าเนี่ยเดี๋ยวมันมันแพร่ไปเรื่อยมันจะครองพื้นที่แทนอัลฟาหรือไม่นะคะ
แล้วอย่างที่บอกนะคะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์บอกว่า
สิ่งที่กังวลเกี่ยวกับสายพันธุ์เบต้าหรือแอฟริกาเนี่ย
ก็คือการพบว่าสายพันธุ์นี้มีผลต่อประสิทธิภาพของวัคซีน
ซึ่งถ้าหากพบในพื้นที่ไหนมีสายพันธุเบต้า
เจ้าหน้าที่ต้องควบคุมสถานการณ์ให้ได้ทันที
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ส่งใจไปนะคะ
สำหรับคลัสเตอร์โรงเรียนสอนศาสนาที่ยะลานะคะ
ต้องควบคุมสถานการณ์ตรงนี้ให้ได้ดีที่สุดค่ะ